นะวันนี้วันพิเศษใช่ไหมฮะ วันนี้วันพิเศษมาก

สิบหก สามสิบหกคุณเล่น คุณสี่สิบแล้วไม่เหรอ สี่สิบเท่าไหร่

ทำไมอะมันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือดูดูจากอายุปากแล้วเนี่ย

ดำสี่สามเอง บ้าไม่อีพี่เช้าไม่ต้องมาบวกให้ฉันฉัน
ยังไม่ถึง เลขสี่

ให้คุณมดดำมีความสุขมากๆ ฮะ ทำไมเสียงสะท้อนเนี่ย

คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนามีผัวมากๆ

ดูดูนะฮะนี่

ครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะเรามี คำพูดดีๆจาก พี่เบิร์ดธงชัย

น้ำเอ้ย วันนี้วันที่เจ็ด

เพราะฉะนั้นถ้าย้อนไปเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนปีสองห้า
เป็นปีม้า ปีมะเมีย

พอ สี่สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยมดดำเกิดที่โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด
ก็ปีนี้ก็ถือว่าวันครบวันเกิด
วันเกิดครบรอบปีที่ สี่สิบสอง แล้ว อายุไม่ธรรมดาแล้ว
เริ่มเข้าเป็นคนที่มีอายุมาก เป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์แบบ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้ง วัยวุฒิคุณวุฒิหรือวุฒิภาวะ อย่าง สมบูรณ์แบบเหมือนกัน
ดังนั้นในวันเกิดปีนี้ก็เหมือนทุกปีนะครับ
ที่พ่อได้เคยบอกไว้ว่า คนเป็นรุ่นลูกเนี่ย ต้องทำอะไรก็แล้วแต่
ต้องให้มันได้เก่งกว่ารุ่นพ่อต้องทำให้ได้เจริญกว่ารุ่นพ่อ
ไม่อย่างนั้นครอบครัว ทุกครอบครัวก็อยู่ไม่ได้
ถ้ารุ่นลูกนี่ไม่เก่งกว่ารุ่นพ่อมันก็จะถดถอยหายไปเรื่อย
แล้วตระกูลมันก็จะสูญสิ้นไปในสุดท้าย

ก็ขอให้หลวงพ่อโสธรปกปักรักษาให้มดดำมีความสุขความเจริญ

ถือว่าเป็น สาธารณชน

ก็ขอให้ประชาชน ที่ติดตามมดดำ
ทำตัวมดดำให้เป็นที่รักเป็นที่นิยมของประชาชนมาก
เช่นเดียวกับพ่อเหมือนกันพ่อก็เป็นผู้แทน
ก็ต้องทำหน้าที่ให้ประชาชน มีความสุขความเจริญให้ประชาชนยอมรับ
ประชาชนชื่นชมเราให้ได้มดดำก็เหมือนกัน
ต้องทำให้ได้ดีกว่าพ่อ ต้องให้คนทั้งประเทศนั้นมีความรักเรา

ต้องทำให้เจริญกว่ารุ่นพ่อครอบครัวตระกูลถึงจะอยู่ได้เจริญร่ำรวยรุ่งเรืองต่อไป
แล้วในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ สี่สิบสอง ปีของมดดำ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ กิจการเจริญรุ่งเรือง
เหมือนกับหลานบอกมีเงินเยอะจะได้มาซื้อของเล่นในร้าน
พ่อก็บอกมีเงินเยอะๆจะได้เอาเงินมาเลี้ยงพ่อ สวัสดีจ้ะ
โอ้โหขอบคุณสินแสสุชาติ ด้วย ทำไม ไปไปไปเอา
ไม่ใช่พี่เบิร์ตนะฮะก็เป็นนี่แหละฮะท่านสุชาตินะครับ
อันนี้คุณพ่อฝากมาให้นะครับ วุ่นวายขายปลาช่อนเลยทีเดียวครับผมยิ่งใหญ่เลยนะฮะ
นี่นะโอเคข้างบนอันนี้เป็นหอยทองคำ ทำไมอะ ไม่ใช่เขาเป็นทะเลตกแต่งมา
อ๋อเหรอผมนึกว่าเป็นหอยทองคำ สวยงามสวยงาม ยังไม่ได้ไปเจอพ่อเลยอะ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปจะเสร็จรายการไปเจอพ่อนี่ โอเคขอบคุณฮะ นะครับผม
เก่งมากไปเอาพ่อมาได้ไง คือธรรมดาคุณพ่อคุณพระดำไม่ค่อยให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องของลูกชายสักเท่าไหร่ นะฮะ ถูก แล้วครับเขาเจอกันน้อยด้วย
น้อยมาก แต่คุยโทรศัพท์ทุกวันนะมดก็ไม่ค่อยจะเจอปลา
เจอผู้ชายคนอื่นมากกว่าพ่อตัวเอง ไอ้รุดไป ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
Happy Birthday น้องมดดำนะนะครับผม
Birthday นะครับมีความสุขมากๆต่อไปนี้ก็อย่างที่พ่อบอกฝากไว้
ก็ให้คนรักนะแล้วก็ ให้เด็กมันไหว้บ้างเวลาเวลาจะพุ่งจะพูด

อย่างที่บอกว่าวันนี้คนก็รอคอยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของคุณติ๊กอืม
อดีตภรรยาของคุณสอนราม

ก็คือมันมีที่มาที่ไป นะครับ อือฮึ
ก็อย่างที่ตอนก่อนหน้านี้คุณหนุ่มสอนรามได้มีการออกมาโพสต์ข้อความ
ครั้งแรกเลยที่โพสต์เนี่ยหลายคนตกใจคือโพสต์ใบหย่าแล้วก็บอกบอกว่า
เขากับคุณติ๊กเนี่ยได้แยกทางกันแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะไปทวงเงินเขาเนี่ย
นะฮะไม่ต้องไปที่บ้านเขาบ้านลูกเขาให้ ติดต่อไปที่คุณติ๊กโดยตรง อืมครับ
นะครับแล้วก็คุณติ๊กเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยไปสิบเอ็ดวันแล้ว
นะฮะก็คือแยกย้ายกันอยู่นะครับสาเหตุเนื่องจากคุณติ๊กเนี่ยก็มีหนี้สิน
นะฮะแล้วคุณหนุ่มเองก็ เหมือนแบบ รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เหมือนให้โอกาสมาแล้ว อืม รวมถึงยังมีคลิปอีกหนึ่งคลิป
ครับอ่า อ่าฮะ ซึ่งคุณหนุ่มเองได้มีการอัดเสียงนะ ฮะ ของ ผู้ว่าจ้าง นะฮะให้ไปร้องเพลงเนี่ยแหละครับ อัด เสียง
เจ้าของงาน บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าจ้างคนนั้นเนี่ยได้มีการจ่ายเงินมัดจำไปแล้ว ห้าหมื่น
แต่ทีนี้ปรากฏว่าคนที่รับเงินไปกลายเป็นคุณติ๊กนะฮะก็ชื่อว่าพี่พัฒน์เนี่ยแหละครับ
เป็นเจ้าของร้านอาหารพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณหนุ่มก็เอาคลิปนี้ลง
หลายคนก็ตกใจว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงถูกไหมครับ
ทีนี้ผมเองได้มีโอกาสถามคุณหนุ่มสอนรามเองว่าคุณหนุ่ม หนุ่มไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ
การที่เอาคลิปพวกนี้มาลงเนี่ย ด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนดาบที่จะ แทงลูกสาวตัวเองนะ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดลูกโตขึ้นไปแล้วบังเอิญว่าไปได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย
มันจะไม่ดีหรือเปล่า เออผมคิดถึงในมุมถึงอนาคต อืมพี่หนุ่มคิดไปถึงตรงนู้น
แต่คุณรู้ไหมคุณหนุ่มสอนรามตอบผมว่าไง พี่ผมจำเป็นต้องเลือกและต้องแลก ว่า
มทำไมอะ เพราะเขามองว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดผมไม่ทำแบบนี้ ทุกอย่างมันจะไม่หยุด
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยอ่าฮะ ทวงเงิน คุณติ๊กก็จะไม่หยุด เพราะมันจะมีเรื่องของคนที่มา ทวงเงินอยู่เรื่อยๆแบบนี้
มีปัญหาเรื่องการเงินเอาง่าย อ่าแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือแกก็บอกว่า
เรื่องภาวะของความรู้สึกของลูก เขาก็เห็นนะแต่ลูกโตขึ้นไปเขาอธิบายให้ลูกฟังได้
ว่าเกิดจากอะไร อ่าฮะ ว่ามันเกิดจากอะไรหนึ่งสองสามสี่ แต่ณวันนี้สิ่งที่เขาจะป้องกันไม่ได้เลยคือ
เขาก็ไม่รู้ว่าใครจะมาทำอันตรายลูกเขาหรือเปล่า อย่างเช่นอยู่ดีๆมีคนมาลักพาตัวลูกไป อืมอ่าแร
หรือ หรือว่ามีเจ้าหนี้ที่ไหนจะมาทำร้ายร่างกายมาข่มขู่ทางลูกเพราะตัวเขาเองไปทำงานทุกวัน
ก็เป็นได้นะ เขาอยู่ที่ลูกเนี่ยอยู่ที่บ้านกับแม่ของเขาซึ่งแก่แล้ว ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องตัดสินใจทำแบบนี้เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันยุติและจบ
ถามว่าทำไมถึงไม่คุยกันหลังบ้านเขาบอกเขาเคยคุยกันแล้ว นะฮะเขาคุยกันหลังบ้านไปแล้ว เป็นยังไง
คุยกันสองคนแต่มันก็ไม่เรื่องไม่ได้หยุดไง มันก็ยังเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย อืม
จนกระทั่งสุดท้ายก็ตัดสินใจโพสต์แบบนี้แล้วก็ให้ติ๊กออกไปอยู่ข้างนอกเพราะไม่งั้นเนี่ย
ปัญหามันตามมาถึงแม่เขามาถึงลูกสาวด้วย นี่คือนี่คือประเด็นที่คุณอืม ประเด็น
เหตุผลของพี่หนุ่มเหตุผลของเขาฮะซึ่งเราก็เข้าใจนะเข้าใจนะพี่
เพราะบางคนอาจจะไปมองว่าเฮ้ยมึงลงแบบนี้ต้องมองนะในอนาคตลูกจะรู้สึกยังไงเนี่ย
แต่เขาบอกถ้าไม่ทำแบบเนี้ยอืมมันไม่จบอืมอืมคืออันนี้เจ็บอะแต่มันแต่
จบอะอาจจะถึงลูกถึงครอบครัวใช่ แล้วตอนนี้คือสถานภาพคือแยกกันอยู่เลย
เขาเลิกกันแล้ว เขาหย่าเลยทีเนี้ยพอย้อนกลับไปถามวันนี้ผมก็ที่คุยกับคุณติ๊กถามว่าคุณติ๊ก เลิกเลย
ผมถามหน่อยเถอะครั้งแรกที่มีการบอกว่า หย่ากันไปนะคุณบอกคุณอยากแก้เคล็ดใช่ไหม
คุณติ๊กก็บอกว่าใช่บอกผมก็ถามแล้วจริงๆมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
บอกไม่ค่ะ หย่า เพราะว่าตอนนั้นมี ปัญหากัน ก็คือหย่า จริงๆตั้งแต่มกราเนี่ยเออ
แต่ที่ที่ออกมาพูดว่าอย่าแก้เคล็ดน่ะมันคือเป็นแบบ เออ อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบก็อาจจะต้องสร้างในมุมมองของครอบครัวที่ควรจะมองเข้าไป
เรื่องของ สร้างความเชื่อมั่นให้กลับมาคบกันหรือว่าอาจจะ อะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือเอาง่ายว่าหย่าตั้งแต่มกราแล้วถูกต้องไหม ใช่ใช่นะก็เอ่อคุณติ๊ก
แกก็ยอมรับในหลายเรื่อง เรื่อง เรื่อง เรื่อง ทองล่ะที่เขาบอกว่า ทองสรุปแล้วเหลือเฉพาะของคุณมอสปฏิภาณที่คุณมอสซื้อไปให้
คือในมุมของทางคุณหนุ่มแกก็บอกว่าทองเนี่ยมันไม่เหลือแล้วนะฮะ แต่คุณติ๊กบอกเขาเก็บไว้
คุณติ๊กบอกว่าขายไปไม่กี่บาท เออแล้วก็มีเก็บไว้แล้วคุณรู้นี่ ขายไปสามบาท อือฮึ เห็นมีข่าวว่าทอง ทองของน้องวิกิได้คืนแล้วนี่พี่หนุ่ม ก็ฉันดู
ไม่อันนี้คือพี่มอสทำ คืออันเนี้ยอันเนี้ยคืออันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือเป็นที่คุณมอสเนี่ย ทำให้ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยทางคุณติ๊กเนี่ยแกก็ น่าจะมีปัญหาจำเป็นที่ต้องใช้เงิน พี่มอส ปฏิภาณทำให้
แกก็จะเอาทองไปขายก็นั่งมอเตอร์ไซค์ของพี่คนหนึ่งชื่อปีชาไป ปรากฏพี่ปีชาเนี่ยเขาไปเห็นเนี่ยไอ้ล็อกเก็ตอันเนี้ยที่มอสให้มาเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่ามอสให้นะแล้วเขาบอกมันน่ารักดี อ่า อืม
พี่ปีชาก็เลยขอซื้อไว้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาท วันนี้ถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าล็อกเก็ตอันนี้ก็เลยตกไปอยู่ในมือคุณหนุ่มละ อ๋อโอเค
ก็ได้กลับมาแต่ ผมก็ถามผมก็ถามคุณหนุ่มว่าหนุ่มถามจริงว่าหนุ่มรู้มาก่อนไหม อืม
ว่าเออทางเขาได้มีการเอาทองไปขายเนี่ยอืม
เขาบอกอย่างนี้พี่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับทางติ๊ก อืม
นะว่าติ๊กเองเนี่ยไหนบอกสิว่ามีเจ้าหนี้เนี่ยเหลืออีกกี่คน
แล้วก็เงินต้องใช้หนี้อีกเท่าไหร่ นี่เขาก็บอกมาหนุ่มก็บอกว่าแต่ตรงเนี้ยพี่บอกตรงนะว่าพี่เองไม่สามารถที่จะ support ให้ได้แล้ว อ่าฮะ อือฮึ
เพราะว่าพี่ก็ต้องเก็บตังค์ไว้ให้ลูก แล้วไหนจะบ้านไหนจะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้เขาต้องเก็บตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อนุญาตให้ติ๊กเนี่ยเอาทองเนี่ยไปขายได้ไปขายได้อืม
แต่สิ่งที่ติ๊กตอบกลับมาคือ อ๋อไปขายหมดแล้ว ว่า โอ้โห อ๋อก็คือขายไปหมด
ก่อนที่พี่หนุ่มจะอนุญาต แต่วันนี้ติ๊กบอกว่าติ๊กบอกขายไปแค่สามบาท
เขาขายไปสามบาทแล้วอีก ที่เหลือไปซ่อนไว้ไหน ก็นี่ไง ตอนเนี้ย
อันนี้คือผมพูดให้ฟังทั้งสองมุมนะคือมุมหนึ่งเนี่ยทางคุณสอนรามแกบอกมาแบบนี้
อีกมุมหนึ่งคือติ๊กก็บอกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องชั่งใจเอาเองว่า อืม อืม
ตรงไหนที่มันคือจุดที่คุณฟังแล้วมันน่าเชื่อถือกว่ากัน อันนี้ผมตอบไม่ได้ อืม อืม
เพราะเป็นเรื่องของเขาสองคน อืม อ่านี่คือที่มาที่ไปอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันไม่ได้อยู่ในรายการวันนี้หรอก
อืมเพราะผมก็ไม่ได้พูดเข้าไปแต่วันนี้ก็คือตรงเนี้ยก็คือจะบอกให้ฟังว่าเออ
ผมได้ยินมาแบบเนี้ย เออ อืม อ่าแล้วเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาสอนรามเขาบอกให้เงินใช้อยู่แล้วเดือนละแสน
คือมันก็คงอาจจะเป็นค่าใช้จ่าย ต่างๆ นานา ไม่ใช่ เขาบอก ให้ใช้อย่างเดียวเลย
ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายต่างนะที่ทางคุณติ๊กอาจจะต้องไปใช้นู่นเนี่ยแต่รู้แต่ว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างวันนี้ที่ผมมีการพูดคุยกันเนี่ยก็คือเจ้าเรื่องของเรื่องของหน้ากากอนามัย
คุณจำได้ใช่ไหม เก้าแสนบาท เนี่ยอะผม อ่าจำได้ อ่า ศรรามก็ต้องไปชดใช้
สมมุติผมกับคุณเนี่ยเป็นผัวเมียกันถูกไหมวันดีคืนดีคุณบอกคุณจะขายหน้ากากอนามัย
คุณมดดำเขาต้องการจะซื้อเพื่อไปขายต่อเขาก็โอนเงินให้คุณเนี่ยเก้าแสนบาท
โอเค นะฮะเก้าแสนบาทเสร็จปุ๊บอยู่ดีคุณมดดำไม่ได้หน้ากากอนามัยจากคุณ อ่า
ผมเป็นผัวคุณนี่ ผมก็ข่าวมันเกิดไง ผมก็ต้องอะ ก็ต้องชดใช้อืม
จัดการให้เอาเงินผมเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยจ่ายคุณพระดำไปเก้าแสนบาท
เพื่อจบ คำถามถามว่าแล้วไอ้เก้าแสนนั้นน่ะ ที่อยู่กับมึงไปไหน อืม
เก้าแสนนี้ที่อยู่กับคุณเนี่ยไปไหนนี่ คือประเด็นโอ้แสดงว่ามีมีปัญหาเรื่องเงินมาตั้งนาน
คุณติ๊กก็บอกว่าไอ้เงินเก้าแสนเนี่ย มันอยู่ที่โบรกเกอร์ของคนที่เขาสั่งไปต่างประเทศ ไปไหน
เขาโอนเงินไปทางนู้นแล้วทางนู้นไม่ยอมคืนเข้ามา อืม
ก็เลยไม่รู้ทำยังไงผมก็ถามว่าแล้วทำไมคุณถึงไม่แจ้งความ
แจ้งความโบรกเกอร์ล่ะเขาก็เธอก็พยายามจะตอบนะ
แต่อันนี้ผมบอกผมยอมรับเลยผม ฟังไม่ใช่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เข้าใจ งง ก็คือคุณติ๊กอาจจะจะโยนไปที่โบรกเกอร์ที่ที่ที่สั่งซื้อ
แล้วเงินอยู่ที่เขาไปแล้วแต่ของยังไม่ยอมเข้าเข้ามาไงก็
ก็โบ้ยไปทางนู้น ใช่ก็คือจะหยุดคือเราไม่รู้โบ้ยหรืออาจจะเป็นข้อเท็จจริงก็ได้นะ
อันนี้เราไม่รู้ไงคือเขาอยู่กันสองคนเราไม่รู้
แต่สิ่งที่เธอตอบมาแบบนี้มันอาจจะเป็นอย่างที่เธอพูดก็ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วทำไม
อย่างเราเสียเงินเก้าแสนบาท เราจะไม่แจ้งความทางนู้น ถูกป่ะ ไอ้ประเด็นตรงนี้มันไม่มีไง อ่า จริง ความ เรื่องอะไร มีแต่คนติดใจวันนี้ที่นั่งดูในโซเชียลนะคะ คนบอกว่าเรื่องเงิน
เงินเขาหายไปจาก เอ ที เอ็ม ห้าแสนบาทถูกต้องไหมฮะทั้งหมดห้าแสนบาทก็คือก็ต้องยอมรับว่าคุณติ๊กนั่นแหละเป็นคนกดไป ใช่ก็อันนี้ก็
คนละมุมกันอีก คนละมุมกันอีกก็คือคุณสอนรามก็บอกว่า ครับ

พอตอนหลังไปเห็นกล้องถึงได้รู้ว่าเป็นติ๊ก

พอหลังจากนั้นก็เลย ยุติในการดำเนินการทางกฎหมายทั้งหมด

ของติ๊กออกมาบอกว่าติ๊กเนี่ยบอกสอนรามแล้ว
แต่สอนรามเนี่ยจำไม่ได้เพราะตอนนั้นเนี่ยสอนรามอะเหมือนแบบ
ต้องดูแลตัวเองในการแบบทานยา
แล้วก็อาจจะแบบเบลอแล้วจำไม่ได้
แต่ติ๊กก็บอกว่ามีอีกคนนึงซึ่งยืนอยู่แล้วได้ยินเหมือนกันชื่อว่าคุณโอ่ง
คุณโอ่งเนี่ยซึ่งเหมือนกับเป็นคนของคุณสอนรามเนี่ยก็ได้ยินเหมือนกันว่า

มันไม่เหมือนกันเลยคือเราก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร
ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องเราทั้งหมด คุณก็ต้องไปชั่งใจกันเอง ค่ะ
ใจความได้ทั้งหมดในการสัมภาษณ์มันมาจากอย่างเดียวเลย
คือติ๊กไปติดการพนันออนไลน์ นึกออกป่ะ ไปติดบาคาร่าออนไลน์ อืมอืมโอ้โห คุณหนุ่มเขาบอกว่ามันมีคนไปไปทวงเงินเขาบ่อยเออเดี๋ยว สองหมื่นสามหมื่นมาเรื่อย เออจนแกรู้สึกแกไม่ปลอดภัย เพราะหลังๆมาถี่ อืม อ่าฮะ อืม แล้วรู้สึกว่าเป็นหนี้ที่เราไม่ได้ก่อ ด้วย อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ก็บอกมานะว่าคือแกเนี่ยไม่ได้ว่าจะตัดแม่ตัดลูกเขานะไม่ให้เขาเจอกันไม่ใช่นะ
คือเขาก็คืออยากจะให้แบบคุณติ๊กเนี่ย ถ้ารู้ว่ามีข้อดีข้อเสียของตัวเองเนี่ยไปแก้ซะ

ใช่คือก็แบบโอเคคุณติ๊กก็หนึ่งต้องไปทำงานให้เป็นหลักแหล่งมีอาชีพที่แบบเออ มีรายได้
มีรายได้เป็นหลักเป็นหลังแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างแม่กับลูกตัดกันไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่
ใจไม้ไส้ละกรรมว่าจะไม่ให้เจอกันแต่ในวันนี้ อาจจำเป็นต้องขอแบบ เพื่อความปลอดภัยของ
ครอบครัว เอาง่าย ใช่ เนี่ยอันนี้คือคำคำพูดของเขาเลยคือว่าอย่างที่บอกไงว่าเขาต้อง
แบบต้องเลือกแล้วก็ต้องแลก
อย่างที่เขาบอก มีโอกาสที่พี่หนุ่มศรรามจะออกมาเปิดเผยหรือว่า คุยกับสื่ออีกไหมคะ ไม่ คืออันนี้ตอบไม่ได้เลยอันนี้อันนี้อยู่ที่ตัวเขาเองคือคือผม
เองอะถามว่าจะบอกผมก็ไม่เคยชวนเขานะผมก็ไม่เคยถามเฮ้ยหนุ่มมาออกรายการพี่ไหมผมไม่
เคยถามนะเพราะผมรู้สึกว่าเออแบบไม่อยากไม่อยากไปถามไปเรื่องพวกเนี้ยว่าเออ ยิ่งสนิทกัน
เขาบอกว่าไอ้ที่มันจุดแตกหักจริงเนี่ยถ้าสมมุติสรุปหลักใหญ่ใจความจริงก็คือสองแสนบาท
แล้วก็โดนทวงถามมาตลอดแล้วก็ยังจะขู่ว่าเฮ้ยถ้าสมมุติไม่จ่ายสองแสนเนี่ยจะไปบอกนักข่าว
ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องไปแอบกดเงินของสอนรามตอนนั้นสี่แสนกว่าบาทนั่นแหละนะ
แล้วก็ยังเล่นพนันออนไลน์เล่นบาคาร่าเพื่ออะไรเขาบอกว่าไอ้จุดเริ่มต้นของการเล่นบาคาร่าของเขาอะ ครับ
เพราะต้องการหาเงินมาใช้หนี้ แต่กลับยิ่งเป็นหนี้สุดท้ายเรื่องมันแดง
จนคุณสอนรามเนี่ย ไม่ไหวอย่างที่คุณหนุ่มเล่าเมื่อกี้โดยสรุปโดยรวมเนี่ยคุณสอนรามไม่ไหว
พี่หนุ่มก็น่าจะรู้เรื่องหนี้นี่แหละเรื่องมีหนี้สินหนูไม่เคยโกหกพี่หนุ่มรู้ว่าเป็นหนี้
แล้วก็พี่หนุ่มก็ใช้ให้หนูทุกครั้งแสดงว่าทุกครั้งที่มีคนมาตามทวงหนี้
สอนรามก็จะใช้หนี้ให้ทุกครั้ง นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าความรู้สึกของพี่เขาเนี่ยน่าจะพัง
บางคนก็บอกว่าบางทีเนี่ยคุณหนุ่มสอนรามเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเขาเอาเงินให้เมียหมดเลยด้วยซ้ำไปนะ
ถูกเขาก็บอกว่าคุณสอนรามเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยหน้าแตกอะ

ที่แบบว่าตอนนั้นสอนรามก็เออไปไปเอาเงินออก
ไปแจ้งความว่าเงินหายไปห้าแสนถูกต้องไหมล่ะ
มันก็เหมือนกับถ้าสมมุติเราทำงั้นคือหน้าแตกเหมือนกันถูกต้องไหม

แต่อันนี้คือเราตอบไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าอ่าฮะ

เราจะไปฟันทงเลยว่ามันเป็นอย่างที่คุณสอนรามพูดทั้งหมด
เราก็ต้องฟังติ๊กด้วยในเมื่อก็ไม่ได้เชื่อติ๊กทั้งหมด
ก็ต้องฟังสอนราม เอาง่ายแต่วันนี้ถ้าสมมติเราสรุปจริง
บอกว่าติ๊กเนี่ยส่วนไอ้ที่เล่นการพนันออนไลน์เขาถาม
อ้าวทำไมชีวิตดีอยู่แล้วมีครอบครัวที่น่ารักมีลูกตัวน้อยเนี่ย
ทำไมอยู่ดีไปตัดสินใจเล่นการพนันออนไลน์
ซึ่งเขาก็ตอบกับคุณว่าไอ้การที่เขาไปเล่นการพนันออนไลน์บาคาร่า
เพราะเหตุผลเดียวเลยคือต้องการหาเงินใช้หนี้สองแสน
ซึ่งคุณหนุ่มสอนรามก็ไม่ได้ให้เงินมาใช้คือนางคงจะใช้เยอะแล้ว
ถูกต้องไหมล่ะ ติดลบเยอะมากแล้วอะ ติดลบเยอะแล้ว
พี่หนุ่มเขาไม่ให้ใช้ไม่ให้เงินสองแสนนี้ไปใช้หนี้
ตัวเองก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็เลยตัดสินใจเนี่ยไปเสี่ยงเล่นการพนันออนไลน์
เพื่อที่หาเงินอะเนาะ คราวเนี้ย ก็เลย เป็นหนี้เป็นสินแบบไม่มีที่สิ้นสุดไง

ใช่คือคือแต่วันนี้ผมเชื่อว่านางเองเนี่ยก็อาจจะแบบสติยัง ไม่ ยังไม่ได้ไม่ สมประกอบสติสตังค์มันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว ยังไม่ สมประกอบถูกไหมยัง
เพราะว่าเท่าที่รู้มาคือนางก็ไม่ได้นอนมาหลายคืน

หนูอะนางก็บอกว่านางอยากได้ที่นาสิบสี่ไร่คืน

ก็นางเอาที่ดิน ไป ไปจำนองไว้ก่อนหน้านั้นเอาที่ดินไป จำนอง
หนูอยากได้ที่ดินสิบสี่ไร่คืน
แล้วก็คนก็ถามกันอีกว่าเนี่ยถ้าติ๊กกลับตัวแล้วจะมีโอกาสไปเลี้ยงลูกในอนาคตมันคุณติ๊กบอกว่าเมื่อไหร่ถึงถึงหนูจะได้เจอล
หนูก็ยังไม่ได้เจอหน้าลูกเลยเขาบอกตั้งแต่เกิด
เหตุการณ์ทั้งหมดน่ะแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เจอหน้าลูกเขาเลย ในระยะหนึ่งแล้ว เนาะ ค่ะอืมแ ต่แต่อันเนี้ยบอกเลยว่า ครับ อือฮึ
ผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะว่าตัวแม่ก็คงจะรักลูกอยู่แล้วแหละ

เจอลูกแต่ในมุมกับกันในมุมของพ่อเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยตอนนี้ปัญหามันเกิดอยู่
แล้วมันมีเรื่องของเจ้าหนี้แล้วเป็นหนี้นอกระบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่าเราก็ได้ยินข่าวกันบ่อยถูกไหมว่า โอ้มันแทงมันตีมันแบบอะไรกันอย่างเงี้ย อ่าฮะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในมุมของลูกเองสอนรามก็รู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัย
แม่เขาก็ เพราะหนี้นอกระบบน่ากลัวมาก
น่ากลัวบางทีส่งคนมา
แสดงว่านางไปกู้หนี้นอกระบบนั่นแหละเขาถึงมาทวงถึงบ้านทุกวันทุกวัน
แล้วคือคือมันน่าจะเป็นดอกกันแหละผมมองนะ ว่าอย่างนั้น ถูกต้อง นะ
แล้วถ้าพี่หนุ่มกัดฟันสี่แสนแล้วกลับมา

หนุ่มพี่หนุ่มปุ๊บหันมามองนะ

ว่านางคงทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะเนอะ

จริงเพราะว่านางหลังอะแปลกอยู่อย่างเมื่อก่อน

มันอ่านบทแล้วอ่านบทอีกถูกต้องไหมล่ะ
จะรับเรื่องทุกวันนี้นางรับหมดเลยนะ

มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วจริงตั้งแต่

เพราะว่าเขาอยากเก็บเงินให้ลูก ก็จะไม่

หลังที่แบบว่านางรับงานรับละครทุก

พี่หนุ่มเขาก็เลือกเฟ้นต์เอาบทที่อยากเล่นจริง

ได้ง่ายขึ้นด้วยกัญชัยเดี๋ยวนี้ คือเมื่อก่อน ครับผม
รับงานเยอะไง คือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าโฟกัสงานปรากฏว่าหลังๆเขาบอกว่า สอนรามรับงานง่ายขึ้นด้วย ทำงานง่ายขึ้น อืมก็ทำงานง่ายขึ้น
จริง เพราะว่าในแฮช แล้วคุณน่ะยังทำงานง่ายขึ้นไหม ฉันเป็นคนทำงานง่ายอยู่แล้วมั้ย ยังเอาสคริปต์ปาคนอื่นก็อยู่ไหม เอ้าท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่อง
เจ็ดกันยายนวันนี้คณะกรรมการป้องกัน
ความคืบหน้านะฮะในกรณีของคณะกรรมการปปชเนี่ยตั้งไต่สวนนางสาวปรินาไกรคุป
เอ๋นะฮะสสราชบุรีพลังประชารัฐเนี่ยกรณีจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ
ขนาดนี้ความคืบหน้าเนี่ย ไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วนะฮะ
โดยปปชเนี่ยได้แจ้งข้อหาข้อเก่าหาต่อปรินาเนี่ยนะฮะเพื่อให้ปรินาเนี่ย
ได้ออกมาชี้แจง ตามขั้นตอนของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่า ด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ครับ
อืมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยอ้าวเรื่องของปรินาเราจำเรื่องอะไรกันได้บ้าง
หนึ่งที่ดิน ที่ดินถูก ต้องไหมฮะ เขาบอกว่าไอ้ที่ดินเนี่ย ถูกต้อง อืมใช่ครับ
แบ่งไปสองส่วนก่อนเรื่องคดีที่ดินของปรินาเนี่ยแบ่งไปสองส่วน
ส่วนที่ตำรวจทรัพยากรหรือตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากร
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ส่งเรื่องมาที่ปปช.
ปปชก็ดำเนินการเนื่องจากตำรวจทรัพยากรเนี่ย
พิจารณาเห็นว่าเป็นการที่เจ้าหน้าที่รัฐบุกรุก
แต่ทางปปชเห็นว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำความผิดในฐานะส่วนตัวและไม่ชัดเจน
ว่าเป็นการกระทำในฐานะสอสอดังนั้นการกระทำจึงเป็นเรื่องส่วนตัว
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะครับผมแล้วก็ซึ่งในส่วนนี้ได้ส่งเรื่องกลับไปที่ตำรวจทรัพยากรแล้ว
นะครับแล้วก็แต่สำหรับกรณีที่บุกรุกอะอีกอันหนึ่งคือการบุกรุก อ่า
ว่าที่ดินของเขาเนี่ยมันไปบุกรุกเอ่อที่ดินของรัฐหรือ เปล่า ป่า อือฮึ
นะฮะหรือไปบุกลุกที่ดินของป่าหรือเปล่าเขาบอกไอ้กรณีบุกลุกที่ดินเนี่ย
ปปชกำลังพิจารณาในแง่ของจริยธรรม ซึ่งพบว่าอาจจะมีประเด็นจงใจ ครับ
ที่จะกระทำความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแล้วก็หากไต่สวนแล้วพบว่ามีความผิดจริง
ก็จะส่งเรื่องไปยังอายการนะฮะเพื่อส่งฟ้องต่อสารดีกา
แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแสดงว่าเรื่องของเอ๋เรื่องป่าสงวน
ถูกต้องไหมครับก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกัน ครับ
พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ
ระบุไว้ว่าหากคณะกรรมการปปชไต่สวนและมีความเห็นว่าผู้ดำรงตำแหน่ง
ทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระฝ่าฝืน
และก็ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้คณะกรรมการเสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัย
และหากสารดีกาและแผนกคดีอาญาโอ้โหยาวมากของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ประทับฟ้องปุ๊บ ให้ผู้ถูกกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่
หมายถึงโอกาสเสี่ยงที่เอ๋จะไม่ได้เป็นสสก็มีอยู่เหมือนกัน อืม
ถ้าเขาฟ้องถึงศาลถึงเสริมปุ๊บ ถูกแค่แค่แค่ปั๊มปุ๊บนะอืม
ก็จะเป็นเอ๋ปารีนาเล่นติ๊กต๊อกได้ทันที คือไม่ได้เป็นสอสอแล้ว
จะมีคนไปเคาะบ้านเหมือนปอมลามไหม
มีสิ มี นะฮะ
นางก็จะพ้นจากตำแหน่งและหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ให้เพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งของผู้นั้น
ให้เพิกถอนสิทธิ์คือสิบปีจะไม่ได้เจอปรินาอีกเลย

เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันว่าเอาละเบื้องต้นหลังจากนี้จะเป็นยังไง
แล้วคนจะไม่คิดถึงนางเหรอสีสันก็จะหายไปนะ
สู้คดีแล้วไง ใช่ไหมก็จะเป็นแบบว่าเออจะจะเป็นยังไงสีสัน อืม

หนังเต้น ใครเครียดใครเครียด
นี่งงเลย ครับผมใครเครียดครับผม พี่นางไม่ได้

เขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ลงสมัยหน้านางก็ได้

ไปงานศพนางเน้นไปงานศพงานแต่ง
คนก็ตายกันทุกวันนะก็ไปทุกวันนะ
ไม่เขาบอกว่าคนไม่รู้จักเขาก็ไปนะพี่หนุ่ม

แต่สอสอต่างจังหวัดมันจะต้องเป็นอย่างนี้จริงเนาะ
ไม่น่ากังวลเท่ากับการใส่ซองหรอก
ต้องใส่ซองนะไปทุก

งานบวชงานศพงานต่างนานา ไปหมด
งานพี่หนุ่มมันต้องมีความมานะอุตสาหะนะ ถูกต้อง
แต่วันหนึ่งนางก็ไปงานศพตลอดตามแม่แล้วเก้างานที่ไปไม่ใช่ว่า
ไปตัวเปล่าเล่าเปลือยนะก็ต้องใส่ซอง นะ ต้อง ใส่สิ อ๋อใช่
แล้วเปิดซองมาอุ๊ยสอสอปรินาใส่เท่าไหร่อย่างนี้
คนก็ต้องไปโฟกัสแล้วล่ะ อืมนะฮะ
ใส่ร้อยหนึ่งไม่ได้นะแม่ เอาแค่ค่าพวงหลีดก็หมดแล้วมั้ง
เล่นไพ่ฮะ ครับผม คืออะไร แปดเก้าเก้า ครับผมจ่อโดนคดีอีกแล้ว
ครับวันนี้ครับพันตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญนะครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเปิดเผยถึงกรณีในโลกโซเชียลนะครับ
ผมนำเสนอข่าวเกี่ยวกับภรรยาของคุณเสกโลโซที่โพสต์ภาพลักษณะ
คล้ายมีการเล่นพนันในบ้านว่าขอเรียนชี้แจงในประเด็นดังกล่าวนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนคันยาวเนี่ยจะมีการออกหมายเรียกตัวผู้โพสต์
แล้วก็บุคคลที่ปรากฏนะฮะในภาพเนี่ย
พบในวันที่ แปด กันยายนนี้เพื่อเข้าให้ถ้อยคำนะครับ
และสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับจากกรณีที่มีการ
โพสต์ลงในโลกโซเชียลนั่นเองนะครับทั้งนี้ครับต้องรอให้สนคณะยาวเนี่ย
เรียกผู้โพสต์นะครับและบุคคลที่ปรากฏในภาพเนี่ย
เข้ามาให้ถ้อยคำนะครับซึ่งหากพบว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปทางด้านพันตำรวจเอกนะครับผม
นะฮะวาสุเทพนะครับผมคงกล่อมนะฮะผู้กำกับการสนคณะยาว
กล่าวว่าจากการตรวจสอบแล้วข้อมูลทะเบียนราชพบว่า
นางวิพากรหรือการเนี่ยยังคงมีชื่ออยู่ที่เดียวกับคุณเสกนะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะเดินทางไปพบคุณการ เพื่อเชิญมาสอบถามถึงรายละเอียดของภาพที่โพสต์นะครับ
ว่าเป็นเหตุการณ์เมื่อไหร่สถานที่ที่ไหนมีบุคคลใดบ้างตามขั้นตอนของกฎหมาย
หากยืนยันกระทำผิดได้จริงนะครับจะออกหมายเรียกเสก
มาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปแต่หากไปตรวจสอบแล้วไม่พบตัวคุณการนะครับ
พนักงานสอบสวนก็จำเป็นต้องออกหมายเรียกสอบปากคำพยานอย่างเป็นทางการนั่นเองฮะ
อย่างไรก็ตามครับจากการตรวจสอบอินสตาแกรมของคุณการนะครับ
เจ้าตัวเนี่ยได้ลบภาพที่ล้อมวงเล่นไพ่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เออตอนนั้นตำรวจจับนะ ใช่สิ
แต่นี่ก็แบบว่านั่นเกินเนอะ
ถูกนะครับผมล่าสุดคุณการได้ออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วนะครับ
ขอชี้แจงเรื่องที่เป็นประเด็นนิดนึงนะคะ
คือว่าเมื่อคืนการกับเสกและครอบครัว

จัดงานวันเกิดให้กับหลานอายุครบสิบสองขวบ
ก็มีกินเลี้ยงนะฮะแล้วก็มีกินเลี้ยงกันนะฮะ
แล้วก็การเนี่ยโพสต์ภาพที่ไม่สมควร
แต่มันเป็นการเล่นแค่สันทนาการภายในครอบครัวนะครับ

ครับผมนะฮะสาบานไม่มีเจตนาอย่างอื่น

คิดไม่ถึงจริงเสียใจขอโทษที่ไม่เคยดี
ขอโทษที่ไม่เคยจะทำให้สบายเธอสบาย

ผิดที่ฉันนั้นดูแลเธอไม่ได้

การผิดคนเดียวพี่เสกไม่ผิดอะไร
แค่เห็นเขานั่งยิ้มเรารู้สึกดี

ใช่ครับตำรวจ ตำรวจเรียกแล้ว

แก่กินน้ำหรือเปล่าเธออีแก่กินน้ำ

แล้วเนื้อเพลงอะไรมาจากไหนงงหนูไม่เข้าใจอะ

ท่านผู้ชมฮะที่จริงเราอย่าปล่อยข่าวกันเยอะนักเลย

คนไปปล่อยข่าวว่าอุ้ยเรากำลังจะเข้าสู่เฟส

สักครู่เดียวครับผม สวัสดีเบลล่าด้วยนะครับ
นะฮะ จริงๆเหรอตอนนี้เหรอ เออเขาแท็กสสงานศพ เออ เขาไปช่วยจริง
เก้างาน จริง ต้องไปด้วยใจจริงๆนะ นะ ไม่ก็อาชีพเขาเนอะตำแหน่งเขาก็ต้องไปทำอย่างนั้นแหละ
แต่เข้าใจคุณแม่แต่เก้างานถ้าไม่ใจรักคือไปไม่ได้นะ จริงต้องมีต้องมีใจรัก
โซเชียลของคุณปรินาเขาโพสต์แล้วเขาไปเก้างาน ในเฟซบุ๊ก เหรอ แล้วนางเต้น TikTok ไหม เต้นดิก่อนนั้นเต้นไง เหรอ ไปเก้างาน
สุดอะ นี่เราหมดวันหยุดยาวพรุ่งนี้กลับมาทำงานเหมือนเดิมใช่ไหม วันนี้วัน
สุดท้ายนะครับผมสำหรับการวันหยุดยาว long week
นะครับทำให้หมอชิดนี่คึกคักครับประชาชนเนี่ยขนข้าวสารกลับกรุงเทพกัน
หวังลดค่าครองชีพนั่นเองครับคุณผู้ชม ยังมีภาพอย่างนั้นอยู่ใช่ป่ะ
นะฮะบรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพของประชาชนนะครับ
หลังจากเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวในต่างจังหวัดนะครับ
วันนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันหยุดยาววันสุดท้ายประชาชนเนี่ย
ทยอยเดินทางต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาโดย
ทางบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศเนี่ยได้ประเมินไว้ว่าจะมี
ผู้โดยสารเดินทางกลับมากที่สุด เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสาม คน
นะครับเกือบหนึ่งแสนคนเลยทีเดียวนะซึ่งทางบสได้เตรียมนะ
เที่ยวรถไว้รองรับจำนวน หกพันสามร้อยหนึ่ง เที่ยวนะครับ มีทั้งในส่วนของ
เที่ยวรถเสริมแล้วก็เที่ยวรถปกติ สามารถรองรับผู้โดยสารได้
มากถึงหนึ่งแสนคนนะครับในช่วงนะสำหรับเศรษฐกิจในช่วงนี้ของประเทศเนี่ย
ยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับ
กลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการนำของแห้งประเภทข้าวสาร
แล้วก็สินค้าเกษตรต่างในพื้นที่กลับมา
เพื่อลดค่าครองชีพในการใช้ชีวิตในกรุงเทพอีกด้วยครับ
เหมือนสมัยก่อนเลยที่กลับมากรุงเทพก็ต้องหิ้วนะฮะของที่บ้านมา

มาเพื่อมันลดค่าครองชีพไง

ได้ข้าวจากบ้านมาก็หุงได้เป็นเดือนแล้วแม่

ตอนนี้คนเกาหลีเขาบอกว่าพี่หนุ่มหน้าเหมือนวอนบิน

ตรงนี้มันเป็นแอปดังเขาบอกว่าตอนนี้พี่หนุ่มดังมากในเกาหลี

เดากันซิอายุเขาเท่าไหร่ฉันว่าสามสิบหรือสี่สิบนะ
แน่ รูปพี่พี่หนุ่ม มีคนไปเฉลยห้าสิบปีมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรอะ

เช่นว่ามีการรีวิวคนนั้นคนนี้หรือ
อย่างลิทรงลิซ่าหรือรีวิวดาราไทยอะไรอย่างนี้
พี่หนุ่มรีวิวไปผมก็จะเป็นยูทูบเบอร์
ผมก็จะมาพูดถึงภาพที่พี่หนุ่มเนี่ยรีวิว
ว่าพี่หนุ่มหล่อขนาดไหนพี่หนุ่มเป็นยังไง

เหมือนวอนบินวอนบินด้วยด้วยสไตล์ด้วยสีภาพด้วย

โอ้ยตายตายตายแต่รออยู่รออยู่

ทางสวบคเขาเปิดเผยนะครับว่า
พบผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า รายใหม่นะฮะ
ก็แต่เป็นรายที่ไม่ใช่ติดในประเทศนะคุณผู้ชมครับ
มีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ
ไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยบอกว่า
พบผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายนะครับ
ตอนนี้ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ราย
รักษาหายไปแล้วนะครับ สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตนะฮะยังคงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดรายนะครับ
สำหรับจำนวนผู้ป่วยยืนยันจำแนกตามพื้นที่รักษาในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็นนทบุรีอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ภาคเหนือ เก้าสิบห้า ราย ภาคกลาง หกร้อยสามสิบสาม ราย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งร้อยสิบสองราย ภาคใต้นะฮะเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ราย ครับ
ขณะที่ผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายนะครับพบว่าเดินทางกลับมาจากประเทศอินเดีย
แล้วก็เข้าพักในสถานกักกันโรคนะฮะแล้วถึงจะไปตรวจพบโรค
ก็ยอดผู้ติดเชื้อรวมแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบหก รายนะครับ
อาการที่รุนแรงอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง ราย
รักษาหายไปแล้วนะฮะอยู่ที่ สิบเก้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยห้าสิบแปด ราย
เสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยรวมทั้งหมดนะฮะ

ปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รายครับ อืม

เขาบอกว่านี่ไงผู้ติดเชื้อรวมดูสิ

เขาบอกว่ามีโอกาสถึงห้าสิบนะ
ถ้าสมมุติเราควบคุมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอกาสถึงห้าสิบ
อัตราเสี่ยงหรืออัตราการเสียชีวิตเนี่ย

น้อยอยู่ อ่าแปดแสนแปดแสนเจ็ด น้อยอยู่ครับผม

แต่ถามว่าเขาเอ่ยคำว่าแปดแสนมันเยอะมากนะ

ในขณะเดียวกัน คนเราก็ ตื่นตระหนกกันแหละตั้งแต่ว่าตายแปด แสนกว่าคน
เราไปเจอการระบาดในประเทศ
ซึ่งก็เราไปเจอต้นตอนแล้วล่ะ ไปเจอคนติด
ไปเจอคนติดก็คือไปอยู่ที่คุกนะเนาะ

แต่ปรากฏก็รู้ไปแล้วเป็นดีเจไปติดมาจากคนประเทศเพื่อนบ้าน

หนีจากเซนโครันทีนมาทำงานถูกต้องไหมฮะ

เขาว่ากันว่าแบบว่าเหมือนแบบว่า

แต่อันนี้ มันยังไม่มี อันนี้ คือสิ่งที่เขาบอก ทางทางสบ ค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
แต่เขาเหมือนประมาณว่ามีคนคนหนึ่งที่แบบว่า
แต่ถ้าสมมุติมันเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ยิ่งน่ากลัวกว่านะกัญชัย
แสดงว่าเขาก็หนีเข้าไปเข้า

พบประเด็นที่ควรระมัดระวัง
การสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่าง
ให้บริการเมนูแบบร่วมแก้วร่วมสาบานนี่ไงเธอ แก้วเดียวกันแล้วก็ทิปโดยการชงเครื่องดื่มให้พนักงานในร้านดื่มละเลยการลงทะเบียน ดื่มแก้วเดียว
ไทยชนะยังใช้กันอยู่อีกเหรอ ยังใช้กันอยู่ลืมกันไปบางทีมันก็ต้องลืมไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ใช้ใช้ใช้
รู้สึกว่าตอนนี้ใครขึ้นรถทัวร์จะต้องใช้ทุกคนด้วย ตอนเนี้ย
แน่นอนจากกรณีที่มีข่าวออกมาว่าวันนี้เราเราได้อ่านกันไปหมดแล้วว่าสาธารณสุขประกาศฉุกเฉินว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่เฟสสาม
ให้ระวังผู้ป่วยเป็นพันฮะ ครับ นะแล้วก็งดเข้าที่ชุมชนแออัดใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองดีที่สุด
นะระวังด้วย บางทีก็ว่างกันเนาะนะฮะล่าสุดวันนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเขาได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊กฮะ
ระบุว่าข่าวทั้งหมดมันเป็นข่าวปลอมนะฮะ ข่าวทั้งหมดมันเป็นข่าวปลอม
อย่าเพิ่งไปตกตกใจกัน งานนี้ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำให้ทางกรมควบคุมโรคเนี่ย
เอาผิดกับคนปล่อยข่าวอันนี้เห็นด้วย เนาะ เศรษฐกิจเราจะกำลังจะฟื้นฟื้น ฟื้น ฟื้นฟื้นอืม อ่า ถูก ต้อง
แล้วแบบว่ามาปล่อยอย่างนี้บางทีมันก็มันเกินไปทำให้คนตกตนา
ตื่นตนกไปนะครับแล้วก็ไม่เป็นทำมากินนะฮะแล้วก็กลัวอยู่แต่บ้าน
ตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่เดินนะครับซึ่งมันอาจจะจะกลับมาในเร็ววันแล้ว
นะฮะตอนนี้ก็ต้องนะครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวเยอะ
แล้วกัน นะครับ ครับ นะฮะอ้าวเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะครับ
วงการบันเทิงสูญเสียแม่ทุมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ สักครู่ครับ
อ้าวแน่นอนฮะ คืออะไร พี่หนุ่มก็บอกนี่ดีวีกิฟ ดีดี นะครับ วีกิฟดีสิ ครับ อ้าว
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องนี้เป็นข่าวเศร้าจริงคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวของแม่ทุมนะฮะ แกก็เสียชีวิตลงแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ ครับ
ก็ หลายคนก็ พยายามเอาใจช่วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็เคารพรักแม่ทุมเนาะ
นี่นะคุณผู้ชมครับคือนับเป็นการสูญเสียอีกหนึ่งครั้งสำคัญของวงการบันเทิงไทยนะครับ
หลังจากที่แม่ทุมปฐุมวดีนะฮะภรรยาของพ่อรองเขามูลคดีเสียชีวิตลงด้วยวัยเจ็ดสิบสองปีครับ
หลังจากต่อสู้กับอาการเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็โรคไทรอยด์มานานกว่า แปด ปีคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลตลอดใช่อยู่โรงพยาบาลตลอดแปด
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางลูกชายคนโตของแม่ทุมนะฮะคุณสันเสริญนะครับ
ได้โพสต์ภาพคู่กันเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา พร้อมเขียนข้อความนะว่านางฟ้าของฉันกลับสู่สวรรค์แล้ว ครับ
ทางนี้แม่ทุมก็มีอาการป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็เข้ารับการรักษานะฮะ
จนกระทั่งอาการนั้นดีขึ้น ต่อมาครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แกก็กลับมาป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้มีภาวะจำอะไรไม่ได้ด้วยนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับก็ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกต่างหาก
คุณเอเองก็คุณเอกสุประชัยนะครับก็โพสต์ภาพเป็นภาพถ่ายของแม่ทุมนะฮะ
พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าหลับให้สบายนะคะแม่ทุมรักแม่ทุมรักน้องยุ้ยรักพ่อรอง
และทุกคนในครอบครัวแม่นะคะพักผ่อนนะคะ พี่เอสัญญาว่าจะช่วยกันดูแลทุกคน ครับ
ไม่ให้แม่ทุมนั้นต้องเป็นห่วงขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง ครับ
คือต้องบอกว่าในอดีตในรุ่นผมเนี่ยที่โตขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
คือบ้านแม่ทุมเนี่ยก็ จะเป็นบ้านที่เปิด เป็นเปิดเอาไว้ใครหิวข้าวใครอยากจะกินอะไรยังไง อ่าฮะ
ดึกดื่นแค่ไหนไปได้เลยบ้านแม่ทุมอยู่ที่ในในลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
แล้วเขาก็ต่อสู้คือเงินก็หมดไปกับการต่อสู้เยอะมากเลยนะพี่เนาะ
ใช่แล้วแล้วก็ในอดีตแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่รุ่นผมนะ
รุ่นพี่ผมอีกไปแบบรุ่นแบบใหญ่อย่างเงี้

ก็จะไปที่บ้านเนี้ยแล้วก็จะมีพิธีไหว้ครูที่บ้านแม่ทุมเมื่อก่อนนี้จะดังมาก

เป็นประจำปีก็จะไปกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งเพื่อนของน้องยุ้ยก็เยอะนะเพื่อนพ่อรองเพื่อนแม่ทุมก็เยอะนะครับ
ก็จะไปกันเนี่ยเพราะแกร่วมงานกับคนเยอะ

ก็นี่เราก็เรียกการจากไปอย่างที่บอกว่าแม่ทุมสู้มาแปดปี

ก็เคยคุยกับทางพ่อรองพ่อรองก็บอกว่า
หนุ่มเอ้ยคือร่างกายของแม่เขาก็จะชัดดาวน์ไปเรื่อย
คือค่อยดับไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วน
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย แม่ก็ต้องแบบ ต้องต้องไปจากโลกนี้

ซึ่งพ่อก็บอกว่า พ่อก็ยังไม่รู้พ่อจะทำใจได้มากแค่ไหน

ครับผมนะซึ่งพ่อรองก็แข็งแกร่งมากนะพี่หนุ่ม
ใช่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะก่อนที่แม่ทุมจะเสียพ่อรองก็ไม่สบาย

ใช่แล้วก็เพิ่งจะกลับบ้านมาหลังจากนั้นเนี่ย
ก็คือทาง แม่ทุมก็เสียชีวิตก็มีข่าวก็มีคุณหมอโทรมาก็แจ้งแจ้งข่าวว่า
มีอาการเหมือนแบบความดันไม่ดี นะฮะ แล้วก็มีปั๊มหัวใจไปแล้วสองครั้งอะไรอย่าง เงี้ยนะครับอ่าฮะความดันตกครับ ผม
ทางคุณยุ้ยก็ต้องรีบไปที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนนี้รู้สึกจะตีสองตีสองนะ
คือเขาบอกว่าทุกเช้าอะพ่อรองก็จะไปหาแม่ทุมทุกวันนะ
เป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของความรักเลย

กับแม่เนี่ย รักกันมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแล
ที่พ่อหอมแก้มเขาเมื่อกี้ บอกแม่แม่
และแม่ก็ หาที่อยู่เสียงดังตลอดเวลาไม่ไม่ปล่อย
พอมีอะไรเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็พยายามแข็งใจ อันนี้ก็บางทีเขาก็บอกว่าแม่ ก็จะร้องไห้ที่โรงพยาบาลครั้งสุดท้ายแล้วก็ อืม
นี่ครับ เป็นสัญลักษณ์ความรัก

สู้แบบว่าคนเราเราไม่รู้ว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้น
กับ ครอบครัวใครจะยอมสู้แบบว่าสู้แบบขายบ้าน
เขาเคยมาเปิดใจกับหนูนะพี่หนุ่มเขาขายบ้านขายอะไรอย่างนี้สู้เลยนะ
เพราะค่าใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายโอ้โหนอนโรงพยาบาลวันละเท่าไหร่
เขาบอกเขาขายรถบ้านขายอะไรสู้เลยนะครับผมทั้งครอบครัวเขาขายแบบว่า
ทุกอย่างทรัพย์สินเพื่อที่จะสู้เพื่อที่จะยื้อชีวิตต่อมาแปดปีอะ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
น้องคนหนึ่งที่คนพูดถึงกันในโลกออนไลน์สูงที่สุดคือน้องอิงอิง
อิงนพัฒน์เนี่ยที่โดนชาวเน็ตไปตอนโอเคละนางก็เปิดคอมเมนต์มา
นางก็ถามว่าเนี่ยไปทำจมูกจากที่ไหนมาคะ
เป็นพรีเซนเตอร์คุณนายธัญญาเขาก็จะเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะฮะ

กับคุณธัญญาล่าสุดเนี่ยนะครับเออเหมือนกับว่าน้องเขาบอกนี่คุณดูนี่ทำจมูกคลินิกไหนคะจะได้ไม่ไปทำ
ล่าสุดนะฮะได้รับคำชี้แจงจากคลินิกดังกล่าวว่าทางคลินิกเนี่ย
ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลเท็จจริงแล้ว
พบว่าเขาไม่ใช้ชื่อด้วยนะฮะ
น้องนักศึกษาคนดังกล่าว
ไม่ได้ทำการเสริมจมูกกับคลินิกที่เมืองไทย
แต่บินไปทำศัลยกรรมนะฮะจมูกที่ประเทศเกาหลี
โดยผ่านบริการจัดหาคลินิกพาร์ทเนอร์
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริการของเราเมื่อสามปีก่อน
เมื่อทำออกมาแล้วก็ได้ทรงจมูกที่สวยงาม
แต่ทราบว่าภายหลังน้องได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์
ได้รับกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
จึงทำให้ทรงจมูกเปลี่ยนไป

จริงแล้วอะเขาก็แบบพยายามจะออกมาอธิบายว่านางอะ
ไปบินไปทำถึงเกาหลีเลยนะ แต่ นางประสบ อุบัติเหตุ ถูก อ่า คือ ตอนแรกน่าจะน่าจะสวยแหละ
นะครับผมแล้วก็มาประสบปฏิเหตุ แล้วก็ทรงจมูกก็เลยเปลี่ยนรูป
ไปแล้วก็มีสภาพเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ ซึ่งเปิด อ่าฮะ
คลินิกเนี่ยเปิดมาเป็นสิบปีแล้วมีลูกค้ามากมายเป็น
หมื่นเคสรวมทั้งศิลปินดาราหลายคน ก็ไว้วางใจมา ครับ
ทำศัลยกรรมเป็นฝีมือของหมอไทยฮะแต่ถ้าอยากทำกับ
หมอเกาหลี บีบีเขาก็มีบริการเป็น partner ให้ได้ น้องเขาก็
เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่ใช้บริการส่วนนี้ของเราเป็น partner ครับ
แต่นางไปประสบอุบัติเหตุอืมแล้วก็ยังไม่มีเวลามาแก้อ่าฮะ
ก็คือเกาหลีบินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมหรืออาจจะเป็นแฮปปี้
อะไรไปล่ะฮะโดนอะไรที่หน้าเหรอทำไมอุบัติเหตุพี่อุบัติเหตุอะไร
รถยนต์ รถยนต์ รถยนต์ ก็เหมือนกับจากหมายถึงว่า แล้วไงคือ
ตอนแรกเกาหลีทำมาให้นางสวยแล้วล่ะคงเขารู้แต่
แล้วนางไปประสบอุบัติเหตุก็เลยจมูกมันก็เลยมีอาการแปลก
แปลกอาจจะเบี้ยวบ้างหรือว่าอาจจะแบบเกบ้าง

หนุ่มสงสัยอะไรอีกไหม ไม่เข้ารูป สงสัย ว่า ว่าตรงไหนที่มันเบี้ยวอะ ไม่ได้สงสัยอะไรแล้วใช่ไหม

หลังมีข่าวว่าไปทำสาวป่องซะ
วีกิฟครับช่วงหน้าครับ มา กลับ

จนท้องป่องนะฮะเรียกได้ว่างานเข้านักร้องลูกทุ่งนะครับ
ชื่อดังแบบเต็มอย่างคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ
จู่เนี่ยก็ถูกโยงเป็นประเด็นกับสาวเหนือที่ออกมาแฉว่า

ใช่ครับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง
จนมีลูกวัยหนึ่งขวบกว่าด้วยกันนะครับ

ก็เขาบอกเขามีเมียเขาสัมภาษณ์กับฉันอยู่เขามีเมีย
เอ๊ะทำไมใส่ใส่เสื้อเหมือนแมงทับขนาดนั้น

จำได้ไหมล่ะที่เราไม่เชื่อว่าเขามีเมียเขาต่อสายเมียให้เราคุยจำไม่ได้เหรอ?

เขาบอกเขามีเมียอยู่ที่เชียงใหม่

ฉันก็ถามอ้าวพี่มนต์สิทธิ์ อย่าหาอย่างงูอย่างนี้เลยนะ อืมอื
ว่าเนี่ยมะตูมกำลัง พระเอกช่องน้อยสีอีกแล้วเหรอ เขาบอกว่าเล่นเอาขาเผือกวุ่น
คนนึงมากสีหรือน้อยสีไม่รู้อะ
ตอนแรกมากสีก็บอกว่า เอองานนี้ทำเอาทุกคนไปดูที่เข้มหัสวีว่ะ
ทำไมมันความรักมันมาพร้อมกับละครหนิงเนอ
คุณแม่อีกนิดนึงเหลืออีกประมาณสามสิบวิ แล้วก็

วินชวินวุฒิ อืม
วินชวินวุฒิที่ถ่ายกันแบบแนบชิดกัน
จะใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ก็ต้องรอติดตามความจริงกันต่อ อันนี้ปล่อยผ่านคุณแม่ ตกลงรัศมีแขนะคะ คุณ คุณคุณบุ๊ก
ไทยรัฐผู้ประกาศเขาส่งมาบอกว่า ด้วยนะครับ รัศมีแขทำไมฮะ ขอบคุณพี่บุ๊ค ขอบคุณพี่บุ๊ครัศมีแข
แขเจ็บไง จะเป็นยังไงแขต่อไปเป็นยังไงก็ต้อง
พรุ่งนี้วันที่เก้าไม่ใช่เหรอมันจะออกมาแถลงข่าวแล้ว
แต่เขาก็จ่ายงงจ่ายเงินให้นางนางจะเอาไว้เงินแม่

นางก็บอกว่าไม่ได้อะไรแต่หนูเจ็บแม่ว่ะ
ทำไมเพิ่งมาเจ็บบอกสองสามวันทำไมเพิ่งมาเจ็บ
ไม่ก็ต้องคิดด้วยว่างานที่เขารับแล้วเขาไปไม่ได้

ถ้าสมมุติมันแบบไปไปกระเทือนนางอดชกไง อืม

ตรงนี้ติดตามนะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว